ข้ามถนนถนนนะระวังกันหน่อยนะคะ
แล้วดูให้ดีไอ้จุดที่ทางข้ามเขาทำเพื่อให้เราข้ามหรือเปล่า
หรือถ้าเดินไปอีกสักนิดนึงมันมีสะพานลอย
ก็ไปข้ามสะพานลอยไหมไม่งั้นเป็นแบบนี้ลองดูหน่อยค่ะ
โอ้โห นิดเดียว
อันนี้เขาใช้คำว่าเส้นยาแดงผ่าแปดได้ไหม
แล้วคือรอดจากรถเก่งแล้วก็กลัวจะมอเตอร์ไซค์จะชนเหมือนกัน
ใช่คุณน้ำแข็งคือบางทีรถที่เขาอยู่เลนนี้
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งนึกออกมาว่ารถที่อยู่เลนขวามันจุดอับสายตา
คือเขาก็ไม่ได้รู้ว่ามีคนที่จะข้ามถนนมา
เราอยู่เลนซ้ายสุด ขวารถ ใช่อยู่เลนซ้ายสุด ด้านขวา

พอด้านขวาเสร็จเนี่ยเราเห็นไหมเขาก็เลยเบรกไม่ทัน

แต่คุณมองไปด้านหน้าคุณเห็นไหมอะไร
สะพานลอยอยู่ตรงนู้นนิดหนึ่ง
เอามาเป็นอุทาหรณ์ค่ะข้ามถนนเนี่ยอาจจะโดนรถเฉียวชนได้
ถ้าเกิดว่ารอดจากคันนี้มอเตอร์ไซค์ก็มาอีกนะคะ

ค่ะอ่าแล้วเขาบอกว่าจริงไปไม่ถึงสองร้อยเมตรตรงนั้นมีสะพานลอยนะ
ถ้าไปใช้สะพานลอยก็จะดีกว่าค่ะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ